มีปลาจริงคุณผู้ชมเพราะที่จังหวัดกำแพงเพชร
ทอดแหครั้งเดียวได้มาสามสิบกิโล
โอ้โหมีคาถาเรียกปลาเหมือนพระสังหรือเปล่าเนี่ย

ใช่ค่ะคุณค่ะหลังผ่านฤดูฝนไปหมาด
ระดับน้ำในแม่น้ำปิงลดลงต่อเนื่อง
ก็ส่งผลให้ปลามันออกมาหากินตามริมคลองข้างตลิ่งไง
ชาวบ้านเขาบอกทอดแห่ครั้งเดียวได้ปลาตะเพียนเพียบเลย
แล้วที่ช่วงนี้ปลาตะเพียนเป็นที่ต้องการ
ใช่แล้วทีมงานตลอดข่าวของเรานะคะ
เรื่องแบบนี้ไม่พลาดเดินทางไปเลยจ้ะ
สุดยอดอะ สุดยอด เยอะมาก

นึกออกไหมมันก็จะมากินอาหารเหมือนเขาก็เลี้ยงอะ
พอมันรู้ว่าตรงนี้มีอาหารมันก็จะมา

อะไรอย่างนี้ ก็เป็นวิธี
นามีข้าวจริงนะคะ